คือว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาฝันฝันเห็นผู้ชายแก่ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะมาบอกว่าให้มาขุดตะเคียนนี่แหละ
ก็ไปขุดปรากฏว่าเจอจริงเป็นตะเคียนท่อนยักษ์แล้วค่ะคุณผู้ชม
จากนั้นเขาก็อันเชิญขึ้นมาทำพิธีขอโชคกันเลยค่ะ
ไปค่ะเห็นไหมชาวบ้านเขารวมกลุ่มกันไปไปทำพิธีเชิญต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำ
ที่บริเวณโครงการขุดลอกแก้มลิงน้องน้ำกุฎสาหร่าย
ตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะไปกันเมื่อวานก่อนนะคะ
คือหลังจากที่ไปขุดแล้วเนี่ยก็จะนำต้นตะเคียนเนี่ย
ไว้ที่วัดสาหร่ายมังคลาราม พูดถึงต้นตะเคียนต้นนี้หน่อยนะคะ
มีความยาวถึงสิบสี่เมตรสามสิบเซนติเมตรเส้นรอบวงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร
โห ดูดิ ยกขึ้นมางั้นอะ เกือบสองเมตรนะ นี่ เส้นรอ บวงนะ
เนี่ยเอาขึ้นมาแล้วนะคะก็คาดว่าดูจากลักษณะเนื้อไม้
ผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่บ้านสมบัติสุขสุวรรณ
บอกนะคะว่าก่อนที่จะขุดพบต้นตะเคียนเนี่ย
คนขับรถแบ็คโฮที่มาขุดลอกหนองน้ำฝันค่ะ
ฝันเห็นชายแก่สามคนนะน้องใบตองคุณชนะ
บอกว่าคล้ายเหมือนเป็นคนโบราณ
นุ่งสโรงเดินเข้ามาแล้วก็บอกกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยว่าอยากจะขึ้นจากน้ำ
วันรุ่งขึ้นนะคะคนขับรถแบ็คโฮ
ก็เลยไปดูค่ะปรากฏว่าไปเจอตะเคียนเนี่ยฝังอยู่สามต้นจริง
แต่สิ่งที่ขุดค้นขึ้นมาได้เนี่ยเจอเพียงแค่ตะเคียนต้นเดียวเท่านั้น
เพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในคลองเนี่ยมันเยอะต้องรอสูบออกไปก่อนนะคะ
พอชาวบ้านรู้เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหหลั่งไหลมาเทมา
ลูบคลำถูไถต้นตะเคียนหน่อย
แต่แค่นั้นไม่พอยังสนใจรถคันนี้ด้วย นี่
รถที่ใช้ยกตะเคียนขึ้นมานี่แหละค่ะ
มีทะเบียนแบบไทยและแบบอังกฤษนะอันนี้แบบไทยเนาะแปดสามขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ร้อย

ถูกต้องส่วนรถแบ็คโฮไปดูเหมือนกัน
แบ็คโฮก็มีทะเบียนนะคะแต่เป็นทะเบียนเหมือนฝรั่งฝรั่งนิดนึง

นี้อาจจะไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะแต่ดิฉันบอกแล้วกันนะคะ
แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่โชคดีของแต่ละบุคคล
ก็พูดอย่างนี้ทุกทีก็ไม่มาสักทีอะสิ
ก็ไม่อยากให้ยึดติดมากไงคุณชนะ
ดูไปเถอะเพลินมันมีอีกหลายอย่างให้ได้ดูกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าหยุดอย่าหยุดยั้งไปให้สุดค่ะ